คู่นี้เนี่ยไม่ต้องปรับเลยนะถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคู่รักที่ต่างคั่วกันเหลือเกิน
สำหรับคุณสิงหวรรณสิงห์แล้วก็คุณมาริยาคือหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยมันไม่มีความเข้ากันเลยสักนิด
แต่บอกเลยนะคะว่าไลฟ์สไตล์และมุมมองชีวิตของทั้งคู่เนี่ยทำให้มาริยาและวรรณสิงห์กลายเป็นคู่รักที่เพื่อนๆเชียร์โดยที่ไม่ต้องแปลกใจเลย
และเพื่อเป็นการสยบข่าวลือที่ว่ามาริยาจะทิ้งงานในวงการบันเทิงปีหน้าเธอก็เลยกลับมารับงานแสดงอีกครั้งค่ะ
กับบทนางเอกซีรีส์ เอฟ โฟร์ เวอร์ชันไทย โดยแฟนหนุ่มวรรณสิงห์เองก็คอย support เป็นกำลังใจให้ไม่ห่างเลยล่ะค่ะ
ความรักดีค่ะแต่ว่าเวียอยากจะพูดถึงซีรีส์ค่ะแต่พี่อยากพูดถึงพี่สิงใช่ไหม
ไปถามพี่สิงห์เลยค่ะ ทำไมแปลกใจคะเข้าใจผิดแล้วค่ะ
บอกไงบ้าง ค่ะ ปกติเนาะ ทำงานปกติค่ะที่ว่าอืมสิ่งที่สำคัญคืออยากดูเนื้อเรื่องก่อนว่ามันเข้ากับตัวเราไหม
แบ่งเวลายังไงเหรอ ก็พยายามมากที่สุดอะค่ะ
ก็เป็นคนที่แบบทำหลายอย่างอยู่แล้ว ต้องรอดูนะบทบาทที่เราคุ้นตากันดี
สัญชัยในรุ่นของเรา มาริยาจะมารับบทนี้จะเป็นยังไง เออ ใช่ค่ะรอดูต่อไปแล้วกันนะ